ที่โลกโซเชียลเขาให้ความสนใจ
และคนในสังคมก็ให้ความสนใจ
เรื่องของรถกระบะที่ไปขับชนรถหรู
เพราะอะไรถึงสนใจ

มันมีแค่สามคันในประเทศไทยคุณ
คันหนึ่งก็ตกประมาณสามสิบล้านนะครับ
นั่นก็คือรถยนต์สัญชาติอังกฤษ
ที่ผลิตเป็นรถสปอร์ต
ใช้บนท้องถนนได้เท่านั้นนะครับนำเขาเรียกว่า

ใช้ในการผลิตรถรุ่นนี้นี่ไม่ได้ขายรถให้เขานะ แต่จะบอกว่ามันคือสุดยอดยานยนต์ที่เขาบอกว่าไร้ขีดจำกัดนั่นเอง หลายคนอาจจะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง อ่าฮะ คุณสมบัติเฉย ค่ะ

ก็ราคา สิบ ล้านอัพขึ้นไป

เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด กันไป
นั่นก็คือรุ่นที่ถูกชนนั่นแหละครับ
แปด ครับ เจ็ดสองศูนย์ เปิดตัวไปเมื่อต้นปี สองพันสิบ
และอย่างที่คุณอริยาบอกว่าในไทยมีกี่คันนะ

โอ้โห โอ้โหยิกยิกบ้อง
กดังเอี๊ยดยาวเลย
ที่ตามมาอีกเลนนึงนี่คือเป็นกล้องหน้ารถของเขา

คือรถกระบะเขาพยายามเบรกแล้วเหมือนกันนะครับ

แต่ว่าช่วงท้ายของรถกระบะมัน ปักเข้าไป
และกำลังชะลอความเร็วเนื่องจากทางข้างหน้ามีการซ่อมแซมถนน
ช่วงนี้ใครจะไปเส้นทางต้องระมัดระวังกันหน่อยนะ
ดังนั้นอย่าขับรถเร็ว
คือบางจุดมันก็บีบเลนด้วยไง ใช่นะครับ
เราไปกันบ่อยเราก็จะได้เห็น
ว่ามันมีการบีบเลนบีบถนนแบบนี้

พอข้างหน้าเบรกข้างหลังก็เบรกไม่ทันนะครับ
รถทุกคันก็โอ้โหพยายามเบรกกันต่อท้ายกันมา
โอ้โหแบบใจจดใจจ่อเหมือนกัน ใช่
รถเก๋งคันสีขาวคันหนึ่งที่ขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็ตามรถแมคคาเรนนะ

คือเบี่ยงซ้ายออกไปทัน เบี่ยงซ้ายออกทัน
แต่ว่ารถกระบะคันสีดำคันนี้
คือเบี่ยงไม่ทันและพยายามจะเบี่ยงซ้ายแล้ว
ท้ายที่สุดนะครับท้ายรถกระบะเนี่ย
มันปัดพอปัดเสร็จก็ไปชนท้ายรถแมคคาเรนนะครับ
ทีนี้แหละครับก็เลยกลายเป็นเรื่องของหนึ่ง

สองเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย
สาม ประกันรับไหมในการชดใช้ค่าเสียหาย
ถ้ารถกระบะมีประกันชั้นอะไรบ้าง
ถ้าชั้นหนึ่งก็ประกันก็ต้องรับผิดชอบไปถูกต้องไหม

แล้วทีนี้จะทำอย่างไรกับการซ่อม
ให้รถแมคคาเรนรุ่น เจ็ดสองศูนย์ คันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเห็นรอยที่แมคคาเรนนี้
ศูนย์เขาเรียกว่าอะไรนะ

ก็คือช่วงท้ายของแมคคาเรนนะครับ
ก็มีผู้รู้ในโลกออนไลน์ให้ข้อมูลว่า
ค่าซ่อมน่าจะสนุนราคาไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท
เพราะคุณราคาของรถแมคคาเรนนะฮะ
ล้านจนถึง๓๑ล้าน
ก็แล้วแต่ว่าคุณจะแต่งอะไรแบบไหนอย่างไร

แต่รุ่นนี้เขาก็ตีราคามาก็คือประมาณเท่าไหร่นะคุณ
โอ้โหเกือบสามสิบล้านนะครับ
ก็สนุนค่าซ่อมไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านบาท

ชิ้นนี้อย่างเดียวราคาก็ร่วมเข้าไป หนึ่ง ล้านบาทแล้ว
นี่ยังไม่รวมราคาค่าทำสีและค่าชิ้นส่วนอื่นอีกนะครับ
เพราะรถคันนี้อย่างที่บอกเป็นสีพิเศษ
ใช่ เพราะฉะนั้นพอพูดถึงความเป็นพิเศษ
คือไม่ใช่ว่าร้านไหนในไทยก็ทำได้หรอกคุณ
คือไม่ว่าร้านไหนในไทยหรือว่าร้านไหนในต่างประเทศก็ทำได้คุณ
คงต้องส่งไปที่ศูนย์แม่คือบริษัทแม่ที่อังกฤษ

อะไรทุกชิ้นต้องของแท้เท่านั้น
สั่งตรงมาจากประเทศต้นทางอังกฤษเท่านั้นครับ
ส่วนเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายเราก็เห็นใจนะ

เวลารถหรูขับมากลางถนนเนี่ย

จากกลัวความแรงเขาแล้วเรายังกลัวที่จะไปแบบว่า

ดีดหินใส่เขานิดเดียวเราก็กลัวนะ
นี่คุณพี่ที่เขาขับกระบะนี่คือใจหล่นไปแล้วหรือเปล่า?

คือเราก็ไปสอบถามเหมือนกันนะ
เพราะว่าคนที่ขับรถกระบะเนี่ยคือคุณพี่วีรพงศ์ทองชม
ว่ารถของเขาทำประกันชั้นหนึ่ง
อันนี้พอโล่งใจไปเปราะหนึ่งแล้ว
แล้วก็คาดว่าคาดว่านะคะ
ประกันภัยน่าจะคุ้มครองเรื่องของค่าซ่อมรถซุปเปอร์คาร์คันนี้
แต่จะคุ้มครองทั้งหมดของราคาค่าซ่อมหรือเปล่า

เพราะว่าทางประกันเขาก็ยังไม่ได้สรุปเรื่องนี้

เพราะว่าการทำประกันมันก็มีหลายประเภทนะคุณนะ

ก็ต้องดูว่าคุ้มครองความเสียหายในวงเงินเท่าไหร่
ทีนี้เวลาที่รถกระบะพอไปเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้ว
เจ้าของรถหรูเขาจะว่าอะไรไหม
บอกกับคนใกล้ตัวบอกว่าเขาไม่เอาเรื่องคนขับรถกระบะคุณ
และปล่อยให้การซ่อมแซมรถเป็นหน้าที่ของประกันภัยที่จะดำเนินการ
แต่หากมีการเสียค่าส่วนต่างที่เกินจากวงเงินประกันที่รถกระบะเขาทำไว้
คนขับรถคันนี้เจ้าของรถคันนี้บอกว่า
จะไม่ขอรับเงินค่าส่วนต่างจากคนขับรถกระบะ
สมมุตินะสมมุตินะถ้าเกิดว่าค่าซ่อมมันล้านหนึ่ง
แล้วประกันเขาครอบคลุม๕แสนสมมุติอย่างนี้
ผมไม่คิดผมไม่คิดเงิน เดี๋ยวผมจัดการเองไม่ต้องห่วงนี่เขา
พูดแบบนี้แล้วอยากรู้เลยว่าคือใครคะ

นี่ครับเขาคือคุณเจจักรสวัสดิ์อัศกุลชัย
ไฮโซทายาทบริษัทนมเปรี้ยวยี่ห้อดัง
นะครับก็คือบิทาเก็น
และเป็นผู้บริหารธุรกิจแอปพลิเคชันล้างรถจากเกาหลี
โดยในอินสตาแกรมของคุณเจเองนะครับได้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น
ชมในน้ำใจที่เขาไม่เอาเรื่องกับคนขับรถกระบะ
โดยเขาได้บอกกับคู่กรณีไปบอกว่า
โชคดีนะที่พี่มาชนรถผม
ถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะเรียกร้องมากกว่านี้
หมายถึงว่าถ้าพี่ไปชนรถหรูรถซุปเปอร์คาร์ของคนอื่นนะ
โอ้โหพี่ผมว่าพี่อาจจะไม่รอด
คนนั้นเขาอาจจะไม่ยอมแต่นี่ผมผมไม่เป็นไร
ผมเอาเงินส่วนของที่พี่ประกันคุ้มครอง
นะครับส่วนต่างเนี่ยไม่เป็นไร นี่แหละครับคุณ ค่ะ
พอเรื่องนี้โพสต์ลงในโลกโซเชียล
ชาวเน็ตพากันเปิดวาร์ฟไปค้นหาเจ้าของรถหรูใจกว้างคนนี้
แล้วก็แชร์ต่อกันไปแล้วก็แสดงความคิดเห็น
ให้กำลังใจทั้งคนขับรถกระบะบอกสู้ครับ
ปัจจุบันราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบเก้าล้านห้าแสนบาท
และในประเทศไทยอย่างที่บอกว่ามีคนสั่งเข้า
แล้วก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่เพียงสามคันเท่านั้น
แต่ ยี่สิบเก้า ล้านกว่าคือแค่ราคาพื้นฐานนะที่เหลืออย่างที่บอกไป
แต่งรถแค่ไหนอย่างไรเอาความแรงหรืออะไรยังไงนั้นก็โอ้โห
คุณผู้ชมบอกว่าถ้าเกิดว่าผมเจอผมจะขับออกห่างๆผมกลัวครับ

ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยไม่กล้าเฉียดเข้าไปเลยนะฮะ
แต่คือกระบะเองดูจากคลิปแล้วคือเขาก็ไม่ได้รู้เหมือนกันนะ
เพราะว่าหน้ารถที่แรกเขาเป็นเน้นสีขาวอยู่ใช่ไหม
แต่เพราะเอิญว่าเบนท์เขาหักซ้ายออกไปทัน
แล้วก็รถเขาพยายามจะหักซ้ายออกไปแล้วแต่ว่ามันก็มีรถอีกคันนึงแทน
แล้วก็อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยนะคะคือกระบะเนี่ยเขาไม่ได้ชนแค่รถหรูอย่างเดียวนะ
คือเขายังไปชนกับแคมรี่สีดำอีกคันด้วย
นะครับระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุกันด้วยนะครับ
โดยเฉพาะเส้นมอเตอร์เวย์ที่เขายังคงทำทางกันอยู่
วันนี้เชื่อว่าก็ยังคงมีคนขับรถอยู่เส้นทางมอเตอร์เวย์กันเยอะ
ในการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพนะครับระมัดระวังด้วย
แล้วก็ใจเย็นเพราะว่าอาจจะรถติดนะครับ